คุณผู้ชมมาดูข่าวนี้กันต่อนะคะโอ้โหนักแสดงชื่อดังน้องบิลกิ้นไง
นะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะมีบุคคลปริศนา
ซึ่งคาดว่าเป็นแฟนคลับขับรถตามขับรถตามไปถึงบ้านหลายวันติดนะคะ
จนต้องไปแจ้งความค่ะซึ่งก่อนหน้านี้เขาได้ออกมาโพสต์แล้วนะคะแบบว่า
ขอความเห็นใจว่าอย่ามาตามเขาเลย
แหละค่ะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยค่ะทางต้นสังกัดนาดาวบางกอกก็ไม่รอช้าค่ะ
โพสต์ประกาศให้บุคคลนั้นหยุดการกระทำนะคะ
แล้วก็วอนขอความเป็นส่วนตัวให้กับศิลปินนะคะ

ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับพี่สื่อมวลชนผ่านซูมค่ะ
เดตเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าพี่จริงแล้วอะ

หลายวันติดต่อกันหนักสุดก็คือวันเปิดตัวหนังนี่แหละค่ะ

ไปจนถึงบ้านแถวนู้นไกลอะ

คือขับไปตามแล้วพอขับไปตามมันหลายวันแล้วอะ
แล้วก็ตัดสินใจเลยนะคะว่าเขาขับตามเราแน่นอน
เพราะมันหลายวันแล้วลงไปเลยนะไปเคาะกระจก
ไปคุยกับเขาว่าอ้าวสรุปเป็นยังไง

ส่วนรูปภัณฑ์สันธารเป็นผู้หญิงผมบรอน

แต่ว่าคือแบบใส่แมสก็เลยจำหน้าไม่ได้ค่ะ
บิลกิ้นบอกด้วยนะคะว่าหากเจอตัวเป็นคนนี้ก็จะไปถามเนี่ยแหละค่ะว่า

เพราะว่าแฟนคลับของพีพีบิลกิ้นเขาน่ารักนะ
ใช่นะคะแต่ว่าถ้ามาร้ายก็ต้องคุยกันตามบรรทัศน์แล้ว
เพราะว่าที่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือการลุกล้ำความเป็นส่วนตัวของมิวกี้แล้วก็ครอบครัวด้วย
เรื่องต้นตอนนี้นะคะก็คือวิธีแก้ก็คือจะติดกล้องในรถเพิ่ม
ถามว่าเอาหนูถ้าเจอแบบนี้แล้วหนูแบบจะยังขับรถเองหรือเปล่า
น้องก็บอกว่าเอาพูดตรงพี่ผมก็วัยรุ่นอะนะ
ยังสะดวกที่จะขับรถแบบนี้แหละค่ะแต่ก็ต้องระวังมากขึ้นด้วยนะคะ

แล้วก็ขับขับกลับมา ขับออกมาจากจากจากห้าง เราก็รู้สึกเหมือนเอ้ยโดนตามอีกแล้ว
หมายความว่าพอเราเลี้ยวออกมาจากห้างปุ๊บมันมีรถคันนี้ สีเดิมรุ่นเดิม
ลักษณะแบบเดิมเลยขับตามเรามาอีกแล้ว

อ่าทางบริษัทเขาก็ให้ให้ทนายเหมือนไปส่งไปให้ พี่ตำรวจหมดแล้วอะไรเงี้ยเขาก็เหมือน
ว่ากำลังดำเนินดำเนินการต่อว่าเป็นไง
แต่ว่าคือเบื้องต้นรถมันเป็นรถเช่าอะ

แล้วเขากล้าที่จะมาถึงบริเวณใกล้บ้านเราโดยที่แบบ หลาย ๆ ครั้งอะไรเงี้ย
ผมผมว่ามันเรารู้สึกไม่ปลอดภัยแล้ว
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นย้ำนะคะว่าอาจจะไม่ใช่แฟนคลับก็ได้

ก็ท้ายที่สุดก็คือถ้าใครดูอยู่ถ้าชื่นชอบศิลปินคนไหนก็ไม่ต้องมาตามอะไรขนาดนั้น
โซเชียลแล้วก็ติดตามเวลาเขาไปออกงานแค่นั้นก็จบแล้วนะ
คุณผู้ชมนะทำพฤติกรรมแบบนี้รู้สึกทำให้ศิลปินรู้สึกไม่มีความสุขนะ

กลัวเหมือนกันนะ แต่ถามพี่แจ๊คก่อนไม่ใช่ใช่ไหม?